คาเฟ่แห่งหนึ่งที่น่าจะถูกอกถูกใจ
คาเฟ่แห่งนี้สายมูหรือนักเสี่ยงโชค
ถูกใจแน่นอน
ดิฉันเนี่ยอยากจะพุ่งตัวไปซะตอนนี้เลยค่ะ

ร้านเขาดูเป็นร้านกาแฟแบบมินิมอล สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะถือไว้ไหม ครับ
ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ขากตำบลหางดงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ลูกค้าพากันมาโหซื้อกันเยอะเลย
มาซื้อกันเยอะเพราะอะไรสายมูอะชอบเห็นแล้วถูกใจเขาจะมีการนำ
เลือกเขาเลือกให้เขาจะนำทูบนี้ที่ปั้นจากน้ำตาลก้อนเนี่ยมาเป็นทูบเสียงทายใช่ไหมมา
ตกแต่งแล้วก็จะมีบิสกิตแท่งช็อกโกแลตสีดำอะแบบเนี้ยสามแท่งอะมาปักไว้บนวิปครีมให้มันเหมือนธูปแบบก้านธูปอะเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยโอ้โหถูกอกถูกใจมาซื้อแล้วต้องถ่ายรูป
ก็แก้วกินหมดแล้วเหลือเหลือก้านทูบเอาไว้ก่อน
บางคนเอาไปเสี่ยงโชคจริงก็มีเพราะเขาว่ากันว่าเคยมีคนได้โชคได้ลาบมาแล้วด้วย
กำลังจะถามเลย จริงเขาว่ากันแบบนี้
จริงเมนูรวยเนี่ยก็คือมีหลากหลายรสชาติไม่ได้มีเมนูเดียวนะจ๊ะ
แล้วก็มีพวกชาไทยชาเขียวบราวนี่อะไรอย่างนี้มีหมดเลย
ก็คือคุณแพลวนี่แหละ เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่า นี่
เขาเคยทำงานเป็นบาริสต้าโรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่มาก่อน
หลังโควิดสิบเก้าตกงานก็เลยเปิดคาเฟ่เล็กหน้าบ้าน
หน้าบ้านตัวเองนี่แหละเปิดเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นมินิมอลเลย

แรกก็ขายทั่วไปคาเฟ่มีกาโฟงกาแฟเหมือนกัน

เพราะว่าร้านกาแฟก็เยอะ ไม่รู้จะขายยังไง มันเยอะนี่ ก็เลย
ก็เลยตัดสินใจศึกษาไอเดียการแต่งหน้าเค้กรูปแบบต่าง
แล้วก็ไปเจอการตกแต่งเค้กสายมู
มีช่วงหนึ่งฮิตมากเค้กที่เป็นลูกยัน
เค้กที่เป็นอะไรอย่างนี้คุณจำได้ไหม
เธอก็เลยนำไอเดียนี้มาปรับใช้กับเครื่องดื่มร้านของเธอ
เพื่อให้เข้ากับความเชื่อของคนไทยที่แบบผูกพันกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ชอบอะไรลุ้นอย่างนี้
ก็เลยทำให้หลังจากที่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์แล้ว
ขายได้นะวันหนึ่งห้าสิบถึงเจ็ดสิบแก้ว
ยินดีด้วย ทำแทบไม่ไหวทำแทบไม่ทันอีกคุณป้า นี่ยกนิ้ว

พอเป็นเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเห็นไหม
คุณดูดิรุ่นใหญ่เขาก็ถูกใจเหมือนกัน

แหมแล้วอย่างที่บอกว่ามีคนเคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
จากก้านทูบน้ำตาลปั้นคุณพี่เขาด้วย
แล้วทำไงรู้ไหมพอถูกอะ โอ้มาหาคุณพี่ถวายน้ำแดงให้ ทำไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถวายน้ำแดงที่นี่คือจริงแล้วมันก็เป็นกิมมิกในการแบบ
ไอเดียแล้วกันในการสร้างจุดขายของแต่ละร้านนะคะ
ก็แวะเวียนไปอุดหนุนกันได้ถ้าคุณได้ไปเชียงใหม่นะจ๊ะ
มันต้องอร่อยด้วยเขาถึงขายได้ดี ไอ้ก้านทูบที่ได้ไป
ผักที่กระถางทุกมดตอมเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพง
เริ่มต้น ยี่สิบถึงหกสิบห้า บาทนะจ๊ะ ใครใครซื้อกำลังซื้อแบบ
ไหนก็ซื้อไปหรือใครจะซื้อตามเลขที่ได้ก็แล้วแต่ไม่
ว่ากัน ไอเดียดี